เท่าไหร่คิดค่าอาหารแล้วพอดีเพื่อนเขามาอีกคันอยู่ฝั่งนู้นนะ
เขาก็โทรกันแล้วเขาก็บอกเอาเบียร์ให้รังนึงแล้วก็คิด

มันเป็นเด็กในเตรียมตลอด
เขาก็บอกโทรไปให้ดู

ไอ้เขาไอ้พวกนี้มาก่อกวนเนี่ยพวกหมาเนี่ยเขาก็เห็นดูผม

ผมบอกนี่นี่หมาของคุณเหรอ ทับตัวไหนมาแต่ไอตอน

แต่อีกคนนึงบอกว่าที่ปั๊มอะไรเราก็บอก

เห็นหมาเขาร้องไห้ร้องไห้กอดหมาร้องไห้

มีวัยรุ่นเขาทิ้งน้องเอาไว้ให้
ตอนแรกจะขายให้แต่ว่าผมบอกว่างั้นก็แลกกับค่าอาหารไปก็ได้
เพราะสองพันกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกเออโอเคให้ไปทีนี้
เขาก็เหมือนกับจับพิรุธได้อะค่ะว่าแบบ เอ๊ะเป็นคนเพชรบูรณ์
ทำไมป้ายทะเบียนไม่ใช่แล้วก็การคุยกันอะไรกันเนี่ย
แล้วก็พาน้องหมาเนี่ยคือเหมือนโยงไว้ข้างหลัง เหมือนถ้าเป็นหมาตัวเองเนี่ย
ไม่น่าจะไม่น่าจะเป็นเอาเชือกฟางอะค่ะ มัดไว้ข้างหลังอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็เลยดูในโพสต์ว่าใช่ตัวเดียวกันไหมกับหมาของของของท่านรองอะค่ะ
พอพอใช่ปุ๊บก็กลายเป็นว่ารีบโทรมาบอกหนูก็ไปเลย
ไปที่ไปที่บึงสัมพันธ์แต่

สภาพก็คือแบบโดนดึงป้ายชื่อออก

เหลือแต่สร้อยคือดูเจตนา

แต่ดึงสร้อยออกแล้วเราก็เลยคิดว่าเราจะเอาเรื่องถ้าเกิดว่า
เราหากล้องวงจรปิดได้

ดูแบบว่ายังหลอนระแวงอยู่อะค่ะ

เชือกที่ที่ที่เราจะใส่เนี่ย

แล้วก็เหมือนวิ่งไปแอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ดูแบบ
เหมือนไม่น่าจะไม่รู้ว่า

เพราะว่าเรียกก็ขึ้นรถได้

หรือคนที่ทราบว่าหมาพันธุ์นี้ใจดี